เมื่อเกิดภัยแรงแบบนี้ไม่ใช่แค่คนครับที่เดือดร้อนจากเรื่องของปัญหาไม่มีน้ำกินน้ำใช้สัตว์ป่าก็เช่นเดียวกันนะครับ
ให้อยู่รอดได้ช่วงของหน้าแรงแบบนี้โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่นะครับ
เจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่จังหวัดชนบุรี
ก็มีการเร่งหาแหล่งน้ำรวมทั้งจัดหาแหล่งอาหารให้กับสัตว์เหล่านี้ด้วย
เพื่อความอยู่รอดติดตามจากบรรยายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
พื้นที่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ป่าใหญ่ใจกลางเมืองชลบุรี
ที่เคยอุดมความสมบูรณ์ วันนี้มีสภาพแห้งแล้ง
หลังฝนไม่ตกมานานกว่าห้าเดือนแล้ว
ทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติหลายจุด
แห้งจนมองเห็นพื้นดินพื้นทราย
ที่ผมอยู่มา ห้าหก ปีเนี่ยนะครับ ห้าหก ปีเนี่ยนะครับ มันจะไม่แล้งเลย นะครับ
มันจะไม่แรงเพราะน้ำมันจะมีตลอด
อาจจะ มีนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ถึงกับวิกฤตนะครับ
คราวนี้มันวิกฤตหมดเพราะทุกหน่วยก็ต้องขอน้ำจากอบต.
ขอความอนุเคราะห์จากอบตตลอด นะครับทุกที่ที่ในเขตรักษาพันธุ์นะครับ
แหล่งน้ำในป่าลึกที่แทบไม่เหลือเพียงพอสำหรับดำรงชีวิต
ทำให้สัตว์ป่าต้องออกไปหากินนอกเขตอนุรักษ์ใกล้แหล่งชุมชน
เพื่อลดผลกระทบและความเสี่ยงที่สัตว์ป่าจะถูกล่า
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่
จึงเตรียมสร้างแหล่งอาหารและแหล่งน้ำเพิ่มเติม เนี่ยก็มีโครงการเดี๋ยวเราต้องทำโป่งเทียมให้นะฮะ
วางไว้แล้วก็เอาน้ำไปใส่ จะต้องทำแบบนี้ฮะเพราะว่าได้ได้ได้วางแผนไปแล้วตรงไหนสัตว์ที่ชุกชุมหน่อย
เราก็จะทำ บ่อน้ำเทียมให้ให้ให้สัตว์ป่าเยอะหน่อย

แล้วก็บนเขตรักษาพันธุ์นี่เดี๋ยวก็ต้องไปทำข้างบนไว้นะครับ
ก็ทำให้มีความที่ว่าจะต้อง ให้สัตว์ป่า ไม่ให้สูญพันธุ์ไป นะครับ
เพราะว่ามันลำบาก สัตว์ป่านี่ก็อยู่ลำบาก
แหล่งน้ำที่สร้างเพิ่มเติมจะสร้างเป็นบ่อใกล้หน่วยพื้นที่อนุรักษ์
ทั้งหมด หก แห่ง ประกอบไปด้วย
หน่วยเขาลันวา หน่วยอ่างช้างน้ำ หน่วยห้วยหาดทราย
หน่วยบ้านเหลือง หน่วยเขาช่องลม และหน่วยมาบลำบิด
ซึ่งแต่ละจุดจะสร้าง สามถึงสี่ บ่อ เพื่อกระจายแหล่งน้ำให้เพียงพอสำหรับสัตว์ป่า
วิกฤตภัยแรงปีนี้มาเร็วและรุนแรงกว่าทุกปี
นอกจากการแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการเพิ่มแหล่งน้ำและแหล่งอาหารให้สัตว์ป่าแล้ว
ทุกคนตั้งความหวังด้วยว่าอีกไม่เกินสามเดือน
ฝนจะตกตามที่คาดการณ์เพื่อเติมน้ำและเพิ่มความชุ่มชื้นกลับคืนสู่ป่า
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน